ที่จังหวัดนครนายกนะคะพระรูปหนึ่งค่ะ
ขับรถออกมาจากวัดนะคะหลังจากนั้นไปประสบอุบัติเหตุ
รถพลิกคว่ำตกลงข้างทางลงไปในนาข้าวของชาวบ้านนะคะ
สิ่งของกระจัดกระจายพระรูปนี้ไม่ได้รับอันตรายใด
ใดเนี่ยแบบนี้เข้าของกระจายแบบนี้เลยนะคะแต่ท่านไม่ได้รับอันตราย
ได้ใช่ค่ะ ไปถามว่าทำไมล่ะ หลวงพี่ทำไมถึงขับรถตกข้างทางแบบนี้
พี่บอกว่าเป็นเพราะแมลงวันบินตัดหน้าและอยากให้มันออกจากรถ
ก็เลยเอามือปัดแล้วมองแต่แมลงวันลืมมองทางเนี่ยนะคะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นเที่ยงวันนี้นี่เองค่ะ
ตำรวจภูทรนาหินลาดนะคะได้รับแจ้งมีรถเก๋งพุ่งตกลงไปในแปลงนาของชาวบ้าน
ที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกเข้าไปตรวจสอบเลยนะคะ
ไปเจอรถเก๋งคันนี้ค่ะเลขทะเบียนกรุงเทพมหานครนะคะ
ส่วนตัวเลขนี่ก็คือ สามหนึ่งสองสาม นะคะ
สภาพคือพลิกคว่ำท้องหงายท้องล้อชี้ฟ้าอย่างที่เห็น
ข้าวของกระจัดกระจายค่ะซึ่งข้าวของที่กระจัดกระจาย
ก็มีถังสังขทานมีไตรจีวรเนี่ยนะคะ
อกจากนี้พบคนขับรถเป็นพระพระลูกวัดขุมข้าว
อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดที่ที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ
ซึ่งพระรูปนี้ไม่ได้รับอันตรายใด
พระรูปนี้เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ขับรถมาจากวัดหนองสองห้องจะกลับไปที่วัดของตัวเอง
ก็คือวัดขุมข้าวพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
มีแมลงวันค่ะบินตัดหน้าตัดหน้าได้ไหม
ถึงตัดหน้าตัวเองนะอยู่ภายในรถนั่นแหละ
ก็เลยเกิดความรำคาญใช้มือปัดไล่แมลงวันให้ออกจากรถ
แล้วก็มองดูมันด้วยว่ามันออกจากรถไปหรือเปล่า
แต่ลืมมองทางค่ะหันกลับมาอีกทีถนนหายนะคะ
ก็คือตกลงไปในทุ่งนาของชาวบ้านแล้วฟังเสียงพระค่ะ
ข้าวฉันที่ตรงตรงตรงตรงวัดหนองสองห้องนะแล้วขับกลับมาตรงเนี้ยจะกลับวัดหุงข้าว ครับ
ขับมาเนี่ยแมลงวันมันบินผ่านหน้า
อาตมาก็ไล่ไล่ไล่ไล่ไล่ไล่มัน พอหันไปอีกทีปุ๊บรถมันตรงลงไหลทางมาแล้วอะ

แมลงวันมันบินเข้าไปในรถเหรอครับหลวงพี่ ใช่ เปิดเปิดใช่ว่าเปิดกระจกรถ เปิดกระจก ไม่ไม่ไม่ใช่ตอนที่มันบินอย่างกระจกรถมันติดอยู่ แต่พอเนี้ยอาตมา อ๋อ
ไล่มันออก แล้วหันมาอีกทีเอ้า รถมันตกไปแล้ว ประมาณนี้เลยจ้ะ ครับแล้วเบื้องต้นหลวงพี่บาดเจ็บตรงไหนไหมครับ

สำหรับถนนสายนี้นะคะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลโคกรวดและตำบลหนองแสง
เขาบอกว่าถนนมันค่อนข้างเล็กนะคะแคบด้วย
เบื้องต้นตำรวจตรวจสอบก็ไม่พบว่า
สินทางราชการได้รับความเสียหายใด

ทางพระก็ได้ติดต่อรถยกให้มา
ยกรถของตัวเองที่ประสบอุบัติเหตุขึ้นมาจากแปลงนาข้าว

ไม่ว่าจะเป็นถังสังขทานไตรจีวรต่างเนี่ยนะคะ
ลูกศิษย์วัดก็มาช่วยกันเก็บกลับวัดเรียบร้อยค่ะ